คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ชาวบ้านที่จังหวัดชุมพรเขาออกมา
ร้องผ่านสื่อเขาบอกว่าอยู่ดีมีคนนำรถบัสแบบเก่าผูกพังหน่อย
บอกว่าเป็นรถบัตรผีสิงไปจอดแถวหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะนอนไม่ได้ครับ
โดยเฉพาะเด็กก็บอกว่าอยากจะให้คนเอาออกไปให้หน่อยครับ
สภาพแบบนี้นะ ค่ะ มันน่ากลัวมันน่ากลัว คืออยู่ดีก็มาไม่รู้ใครลากมา

และข้างก็เป็นป่ามืดอันนี้กลางวันนะคะ ถ้ากลางคืนจะขนาด
มีเปย์ด้วยคุณดูสิยังไงฮะ
ก็เป็นสภาพรถบัตรที่ผูกพังจอดไว้ริมถนนทางเข้าออกของบ้านหลังหนึ่ง

นายปรีชาและนางยินดีม่วงทองคำสองสามีภรรยาอยู่ที่บ้านหมู่หนึ่งตำบลสะพลีอำเภอประทิวที่ชุมพร
บอกว่าก่อนหน้านี้รถบัตรคันนี้เป็นของนักอนุรักษ์กลุ่มหนึ่ง
จะนำไปทำเป็นปากการังเทียม
แต่ว่านำไปทิ้งเอาไว้ที่บริเวณริมชายหาดสะพรีเป็นเวลานาน
ก่อนถูกแอบนำไปทิ้งที่หน้าบ้านของเขาหน้าบ้านของเขาเองนะครับ
โดยบ้านหลังนี้มีคนอยู่ห้าคนรวมลูกหลานยังเป็นเด็กอีกสองคน
เนี่ยมองจากมุมหน้าบ้านนี่เป็นมุมนี้เลย มองจากหน้าบ้าน
รยากาศบ้านดีทีเดียวแต่ว่ามาเห็นรถบัตรแบบนี้
รถคันนี้เขาบอกว่าเด็กเขาหวาดภาวะไม่กล้าวิ่งเล่น
กลางวันก็ไม่กล้ากลางคืนก็นอนไม่หลับ
จากนี้ก็ยังกีดขวางเรื่องของทางเข้าบ้านด้วยครับ
มันกีดขวางเรื่องของเส้นทางการจราจร
เนื่องจากว่าถูกทิ้งไว้ริมถนนทางเข้าบ้านพอดีครับ
จึงอยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาออกไปให้หน่อย
ก่อนที่จะขึ้นป้ายขนาดใหญ่ประท้วงเนื่องจากว่าตอนนี้เดือดร้อน
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เขาก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้มันมีประวัติความเป็นมาอย่างไร
จะมีผีสิงตามที่เขาคิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นความหวัดกลัวของเด็กเป็นความไม่สบายใจของพ่อแม่นะคะ